นี้บ้างค่ะขับแบ็ คโฮ โอ้โหตัวจิ๋ว ครับอืม
แต่ลีลาการขับแบ็คโฮลแล้วตักดินได้ด้วยไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ
นี่เลยเจ้าหนูคนนี้ค่ะชื่อว่าน้องพันธุ์เด็กชายจักรพันธ์รังนา
กี่ขวบเนี่ย เจ็ดขวบคุณผู้ชมอยู่ที่ปากพลีนครนายกค่ะ เออเท่าไหร่กันเนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ย
น้องพันธุ์นะตอนที่นักข่าวไปถึงนะสาธิตให้กับพี่นักข่าวดู
นักข่าวตาค้างเลยอะบอกเฮ้ยเจ็ดขวบเองเหรอไอ้หนู
เดี๋ยวนะคือเบาะเนี่ยยังนั่งได้ไม่เต็มก้นเลย
ไง แล้ว เมื่อกี้ดูแววตาน้องแบบมุ่งมั่น มากอะ โอ้โ ฮ นี่
เจ็ดขวบพี่เบิร์ตกับดอมทำอะไรอยู่ตอนนั้น
โอ้อย่าให้เล่านะออกอากาศไม่ได้
เนี่ย แล้วดูสิคือไปถามคุณพ่อด้วยนะ เออ
พ่อของน้องพันธ์คุณพ่อสมัยเล่าให้ฟังว่าผมอะ
ขับรถแบ็คโฮลอยู่แล้วเป็นผู้รับเหมา

ลูกผมไม่ได้ไปโรงเรียนผมก็ต้องกระเตงน้องพันธุ์เนี่ย

ทีนี้ตอนนั้นลูกห้าขวบก็บอกว่า
พ่อพันอยากขับแบบพ่อก็ฝึกอยู่

น้องพันธุ์สามารถขับรถได้แบบนี้นี่เห็นไหม
แล้วหลังจากนั้นนะน้องพันธุ์ก็ขับได้แบบคล่องมากขึ้น
พ่อแปลกใจเลยพ่อคิดว่าแบบเออ
อย่างน้อยสิ่งที่ลูกเห็นลูกเรียนรู้ซึมซับ
แล้วน้องความจำดีสมาธิดีด้วย

เขาบอกว่าตอนนี้นะถ้าเกิดว่าเป็นงานที่แบบ
ไม่ได้แบบใหญ่มากให้พวกขุดท่อขุดหลุม
สำหรับปลูกต้นไม้น้องพันธุ์ทำได้สบาย
แต่แต่พ่อก็ต้องดูแลอยู่ใกล้ไม่ห่างเหมือนกันนะคะ